ว่าตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลจุฬารักษามาสิบเอ็ดวันแล้วอาการที่เกิดขึ้น
ก็คือเป็นแผลผู้พองทั้งตัวเลยรวมทั้งในช่องปากด้วย
คุณเมฆบอกว่าช่วงกลางคืนนอนไม่ได้เลยแสบด้วยแล้วก็คันด้วยนะคะ
แต่ณจนถึงวันนี้ผ่านไป สิบเอ็ด วันอาการเริ่มดีขึ้นบ้างแล้ว
ขั้นตอนต่อไปคือการรักษาแผลที่เป็นบริเวณผิวหนังค่ะ

หนักมากครับ ไม่อยากให้เห็นครับสภาพมันมันมันแย่มาก
มันขึ้นเต็มตัวเป็นตุ่มเป็นตุ่มเต็มตัวนะครับ
คือถ้าเห็นแล้วคือตกใจถ้าคือใครไม่แข็งแรงก็คือตายได้
ถ้าใครไม่แข็งแรงนี่คืออาจจะเป็นไข้เป็นไข้แบบช็อกได้
เพราะมันขึ้นพุ่งทั้งตัวเลยพุ่งแบบทั้งตัวเลยครับ
มันไม่ได้ถึงขนาดแบบว่า เจ็บแบบ เจ็บแบบเหมือนโรคมะเร็งอะไรหรอก
แต่มันมันขึ้นทั้งตัว มันขึ้นเป็นเม็ดเท่าหัวแม่เท้าฮะ
ทั้งตัว ทั้งหัว ทั้งหู ทั้งคอ ทั้งพุง ทั้งจักแร้ ทั้งโอ้โหขาหนีบ โหนก
เหลืออยู่อย่างเดียวครับอวัยวะเพศครับ
เรื่องจริงฮะอวัยวะเพศอย่างที่มันไม่ขึ้น ร่างกาย
จะล้มเลยแบบแสบร้อนคันทรมานสุดๆครับ

พิมพิกอย หรือว่าตุ่มน้ำพอง
ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขอบคุณครับ
เอาพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักโรคนี้กันหน่อยนะคะ
เพมพิกอยหรือโรคตุ่มน้ำพอง
คุณหมอให้ความรู้แบบนี้นะคะไม่ใช่โรคหายากอย่างที่เข้าใจกัน
ก่อนหน้านี้มีการแชร์บอกว่าเป็นโรคที่หายากมากเนี่ยนะคะ
ในสี่แสนคนคุณหมอให้ความรู้แล้วนะ
ยืนยันว่าไม่ได้หายากอย่างที่เข้าใจ

นี้เกิดจากภูมิต้านทานของร่างกายทำงานผิดพลาดเล็กน้อย
ทำให้ผิวหนังเกิดการแยกตัวเป็นตุ่มน้ำใส
ส่วนใหญ่โรคนี้จะเกิดกับคนที่มีอายุค่อนข้างมากแล้วนะคะ
เพราะว่าคนที่เริ่มมีอายุมากขึ้นระบบการทำงาน
ก็คือภูมิคุ้มกันต่างในร่างกายจะรวน
ส่วนสาเหตุที่แท้จริงยังไม่สามารถบอกได้
แต่ไม่ใช่โรคติดต่อไม่ใช่โรคอันตรายที่จะทำให้ถึงขั้นเสียชีวิตได้
แต่ว่าทำให้ทุกข์ทรมานไงคะ
มันแสบแล้วมันก็คันคุณแล้วขึ้นทุกที่เลยมันนอนลำบากนะ
ส่งกำลังใจให้คุณเมฆวินัยไกรบุตรด้วยนะคะ
ทำไมเดี๋ยวนี้มันมีโรคแปลกเกิดขึ้นเยอะเหลือเกิน
บางอย่างก็อธิบายไม่ได้บางอย่างเราก็ไม่เคยเห็น
ดูแลตัวเองพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ
พักผ่อนแล้วก็ออกกำลังกายกินอาหารให้เป็นประโยชน์ด้วยนะ